คุณผู้ชมคะพาไปสระบุรีค่ะพระสู้กับโจร
คือโจรมาขโมยเงินบริจาคในวัด ดูสิคะ อ่า
พระท่านสู้ท่านกระชากท่านโอ้โหไม่ยอมปล่อยไป
นี่โจรมันก็สู้กับพระนะ โจรมันก็สู้ค่ะพี่อุ๋ย
เอาจักรยานยนต์ให้ได้ แต่สุดท้ายเดี๋ยวมีกรรมการวัดวัยเจ็ดสิบอยู่ใกล้ๆมาช่วยพระ
เหรอ นี่ค่ะ พระชานรงค์กะตสาโรอายุห้าสิบค่ะ กรรมการวัดที่มาช่วยอายุเจ็ดสิบค่ะ
นี่ค่ะพระท่านเป็นท่านเจ้าอาวาสวัดโคกระต่ายจังหวัดสระบุรีนะคะ
โอ้นี่ถูกไม่กวาดตีแล้ว ใช่คนร้ายคนนี้อายุไม่เกินสักสามสิบพี่อุ๋ยคนร้ายมันก็สู้นะ
แต่สุดท้ายตอนหลังเหมือนสู้ไม่ไหวคนร้ายไปขโมยเงินในตู้บริจาคบนสาราวัดชั้น๒
สู้ไม่ไหววิ่งหนีไปแบบนี้ค่ะ โอ้โหวันนี้ทีมข่าวของเราไปที่วัดที่เกิดเหตุนะคะ
ตู้บริจาคที่อยู่บนสาราการประเรียนที่ชั้นสองอะค่ะเศษกระจกแตกกระจาย
ก็มีแบงค์ยี่สิบตกอยู่เนี่ยลักษณะแบบนี้คนร้ายไปขโมยค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสซึ่งก็คือพระที่อยู่ในคลิปอะนะคะท่านบอกว่าได้ยินเสียงกระจกแตก
พอเดินไปดูเห็นคนร้ายกำลังเก็บเงินจากตู้บริจาคใส่กระเป๋า
คนร้ายหันมาเห็นท่านเจ้าอาวาส วิ่งเลยวิ่งลงมา ท่านเจ้าอาวาสบอกอาตมาก็วิ่งตาม ครับ
แล้วก็เป็นไปตามภาพในกล้องวงจรปิดค่ะ
ก่อนว่าเขามีอาวุธไหม อ่าแต่เริ่มต้นก็ถีบรถล้มก่อนเพราะสตาร์ทรถแล้ว ใช่ไหม พอได้เห็นก็ไม่มีอะไรครับเพิ่งต่อสู้กันนะก็มีโยมที่เขามาพักอาศัยอยู่ที่วัดเขามาช่วยด้วย ครับ ครับ ส่วนทรัพย์สินนี่คนร้ายไม่ได้เอาไปเนาะ ถ้าถ้าติดไปก็นิดๆหน่อย ๆแต่ที่เห็นก็เป็นของกลางที่ติดไปนิดๆหน่อยๆครับ
จำหน้าคนร้ายได้ไหม ถ้าเกิดจับได้แล้ว
จับ อ่า จำได้ ครับ ว่าอาตมาดึงหมวกกันน็อกออกมา จำเอาจำไว้
อันนี้ที่ใช้ตีใช่ค่ะตีโจรนะ
ที่มีกรรมการวัดมาช่วยช่วยกันตีโจรนะคะช่วยกันจับโจรนะนะ
สุดท้ายตำรวจสพวิหารแดงมาตรวจสอบนะคะมาเก็บหลักฐานนะคะ
สิ่งที่คนร้ายทิ้งไว้มีอะไรบ้าง

แล้วในกระเป๋ามีสร้อยคอทองคำสองเส้นน้ำหนักเส้นละสองสลึงและเงินสดอีกแปดร้อยบาท
ไม่รู้ไปขโมยของใครมาหรือเปล่า

ก็เลยตำรวจบอกว่าสงสัยเป็นเหยื่อที่คนร้ายไปขโมยมาก่อนหน้านี้
ตำรวจบอกว่าจะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีก็ไม่น่าจะยาก

ใช่ค่ะเห็นกระเป๋าก็ไปพบตำรวจได้เลย
สพวิหารแดงนะคะตอนนี้ของกลางอยู่กับตำรวจหมดแล้ว
นี่ค่ะ ใครจำได้ว่านี่คือกระเป๋าที่ถูกขโมยไป ใช่
เพราะมันมีสร้อยคอทองคำด้วย และมันไม่น่าจะใช่ของคนร้ายแน่นอน
แล้วไม่รู้จะเป็นเจ้าเดียวกันหรือเปล่านะระหว่างสร้อยกับกระเป๋านะ
ค่ะ ค่ะ ไหนจะจักรยานยนต์อีกนะ อ้าวลองไปหาตำรวจหน่อยนะฮะ